ไปเที่ยวดีกว่าแล้วยิ่งถ้ามีความเชื่อเรื่องของพญานาค
คุณพลาดที่นี่ไม่ได้จริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดบึงกาลฮะ
ที่เคยได้ยินเรื่องของถ้ำนาคามาแล้วเนี่ยต้องได้ยินเรื่องของปู่อือลือเหมือนกันใครที่มามูที่นี่แล้วอะคือกลับไปแล้วงานปังทุกคนตอนนี้คือเรากำลังจะข้ามไปไหว้ที่เกาะดอนโพแห่งบึงโขงหลงหลังจากซื้อธูปเทียนของไหว้ก็ข้ามเรือมาใช้เวลาประมาณห้านาทีเท่านั้น
ตอนไหว้ขอพรก็เป็นตามปกติเลยจุดธูปเทียนนะคะ กล่าวคำอธิษฐานและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือโปรยดอกไม้ ประวัติก็คือปู่อือลือเนี่ยถูกพญานาคราชสาปไว้ให้ต้องเฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงนี้ตลอดไปจนกว่าจะเกิดเมืองใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือบึงกาฬ
คำสาปก็คือสลายไปแล้วถึงเวลาสร้างบุญบารมีของปู่อีกครั้งใครที่มาไหว้บูชาถวายบุญเนี่ยก็จะสมปรารถนา
ใครที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาคผมว่าต้องรู้จักที่นี่ บึงกาฬฮะคุณผู้ชมไปกันสิครับคุณผู้ชมครับนี่ตรงนี้ ค่ะ
เขาเรียกว่าวังเจ้าปู่สุริยวงชัยนคราชราชาหรือปู่อือลือ
ตั้งอยู่ใกล้กับวัดสว่างวารีตะบนบึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

คุณผู้ชมสาธุชนก็เดินทางมาไหว้กันเยอะ
ด้วยความที่เขามีความเชื่อในองค์พญานาคนั่นเองฮะ
เริ่มต้นยังไงนั่งเรือไปนี่แหละฮะ
และสักการะสารเจ้าปู่อือลือ
การที่จะไปกราบไหว้เนี่ยนะฮะก็ต้องนั่งเรือล่องเรือไปแบบนี้เนี่ยครับ
ล่องเรือไปยังดอนโพดอนแก้วเขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะสักห้านาทีได้
ที่แรกก็คือดอนโพจุดทูบจุดเทียนไหว้ขอพรกล่าวคำอธิษฐานโปรยดอกไม้ด้วย
ต่อไปดอนแก้วตามตำนานปู่อือลือก็ถูก
พญานาคาราชจับตัวไว้พร้อมกับคำสาปปู่อือลือก็ไกลร่างเป็นพญานาค
เฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงตลอดไปจนกว่าจะมีเมืองใหม่ในดินแดนนี้
คำสาปก็จะถูกล้างไปนั่นเองนั่นคือความเชื่อนั่นคือตำนานนะเนาะ ค่ะ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบไห้ที่นี่ขอพงขอพรเรื่องหน้าที่การงาน
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาไปขอเนี่ยเขาจะไปขอเรื่องหน้าที่การงาน
เรื่องของการค้าขายทำเป็นเล่นไป
คนไทยรัฐ ไปกันเยอะ มีอยู่ ใคร
มีอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นบนชั้นเก้าฝ่ายขาย ชั้นไหน
โอ้โหไปกันทั้งชั้น ได้ข่าวมา คุณไปรู้ได้ไงอะ
เขาไปกันทั้งชั้นแล้วแล้วมีเรื่องปฏิหารมากเลย

ความสามารถแต่ละคนไม่เคยออกกำลังกายแต่สามารถปีนขึ้น

ปั๊บเกิดอะไรขึ้นทุกคนเหมือนกัน

มองเหมือนแบบเหมือนหมาเห่าเครื่องบินเหมือนกันนะเราอะเอาจริง

เรื่องราวความเชื่อมันก็มีหลากหลายแง่มุมนะคะ